ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะคะเป็นอาคาร
เหตุการณ์ที่อาคารพักนะคะสูงหกชั้นในกรุงไนโรบีประเทศเคนย่า

ตอนนี้จำนวนผู้เสียชีวิตนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสาม คน
ขณะที่ยังคงมีผู้สูญหายอีกกว่า เก้าสิบ คน

เนื่องจากว่ากู้ภัยกาชาติสามารถไปช่วยเหลือเด็กทามรก

ออกมาจากใต้ซากได้เป็นผลสำเร็จครับ
เมื่อเช้าวันอังคารที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกาชาติของเคนย่า

เดอาเลรีนไซซีทารกน้อย
วัยหกเดือนออกมาจากใต้ซากประหักพัง
ของอาคารพักอาศัยสูงหกชั้นในกรุงไนโรบี
สุดตัวถล่มลงมาเมื่อวันที่สามสิบเมษายน

โดยเด็กคนนี้ติดอยู่ใต้ซากอาคาร
เป็นเวลาร่วมกว่าแปดสิบชั่วโมง

แต่เคราะห์ยังดีที่เธอนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดครับ

จากเหตุอาคารซุดตัวถล่มในประเทศเคนย่า

เดอาเลรีนนั้นก็เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วย
ขณะที่ทางการยังคงคาดการณ์ว่าจำนวนของผู้เสียชีวิตจะเพิ่มมากขึ้น